พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ค่ะ

วันนี้แม่หมอแหม่มก็แต่งตัวแบบออกสไตล์สปอร์ต
ชุดลายเสือของนี่มันลายพรางนี่ลายพรางเป็น

นี่แต่เสือก็ยังอยู่อีก

ใส่เสื้อลายเสือเยอะๆๆๆๆๆเนี่ย

จะถามคุณ อ๋อ ก็บอกว่าเธอเป็นต้น
ตำรับของสาวหมวยสวยแซ่บเลย ยุคนั้นเธอมี

จะเห็นสาวหมวยเกาหลงเกาหลีเยอะแยะ แล้วก็
ที่สำคัญเป็นสาวหมวยที่คนในวงการ
หิวมาก ไม่ใช่เฉพาะในวงการ

บรรดาเสียตอนนี้เนี่ยขอวางเงินเพื่อที่
จะเลี้ยงดูกันเลยทีเดียว ขนาดนั้นเลย
ต้องบอกว่าถ้าเป็นให้เรานะ
เราจะภูมิใจมากเป็นหลักแสนแต่เธอรู้สึกโกรธแค้น
เพราะว่า เพราะว่าหลักแสนมันน้อยไป
เพราะฉะนั้นเจ้าตัววันนี้โกรธจริง

เพื่อที่จะไปหาตัวไอ้คนที่ส่งข้อความเหล่านี้มาหานาง
โกรธจริงหาตัวหรือเปล่าต้องพบกับเขาเลยค่ะ

น่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องไดเชิญเชิญลูกมามามามา โอ้โห โอ้โห นี่เห็นไหม สวัสดีค่ะ
ผ่านไป สวยแซ่บสวยแซ่บ

หลักแสนนะคะมันน้อยไปนิดนึงมันน้อย
แต่เรื่องของเรื่องมดดำปูมาขนาดนี้นะคะ
คือปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยออกรายการทีวีสักเท่าไหร่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอทีมงานโทรมาปุ๊บอยากมาออกมาก
เพราะว่ามีคำถามอยากจะถามหนึ่งในสามคนนี้

ไม่ค่ะนี่เราเจอกันมาบ่อยแล้วของมดดำ

คนเวลามาเจออาจารย์ก็คงจะถามนะคะ เรื่องดวงว่า
ความรักเป็นยังไงการงานเป็นยังไงการเงินเป็นยังไง

ความรักของอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง

ถ้าจะลองคงต้องเข้าคิวเยอะหน่อยนะ
เพราะว่ามีเสียมาขอเลี้ยงดูแล้ว อืม
สรุปว่าขอเลี้ยงดูยังไงคะ
ก็ถามว่าถ้าแค่นั้นก็ไม่เป็นไรเราเลี้ยงตัวเองได้

ผู้หญิงเราเนี่ย ควรจะเห็นคุณค่าของตัวเอง

มันสนุกกว่าใช้เงินที่คนอื่นให้

นางเป็นคนที่ฉลาดตั้งแต่เด็กเลยพี่

นางก็จะไปซื้อคอนโดในเมืองเกือบหมด
ตอนนี้คอนโดของคุณมีทั้งหมดกี่ที่แล้ว

ค่ะแต่ว่าที่เป็นที่เป็นสิบเนี่ยคือเป็นหอพัก
แล้วก็ให้เช่าซื้อไว้หลายๆ ห้อง อ่า

แล้วก็จะมีที่มันอยู่ตามแนวรถไฟฟ้าค่ะ คุณก็จะซื้อ
ก็ไว้ตั้งแต่เด็กๆเลย เพื่อไว้ให้เพื่อไว้ให้ทำธุรกิจเนาะ ก็เหมือนกับว่าปล่อยเช่าก็จะดีกว่าเพราะว่าเงินถ้าเราเก็บไว้เฉยๆมันก็จะมีแต่เสื่อมค่าลง

นางก็คิดอย่างนี้ตั้งแต่อายุยังไม่ยี่สิบต้นด้วยซ้ำไป

แต่ขณะเดียวกันคุณเป็นผู้หญิงที่ผู้ชาย

คืออย่างนี้หนูอะพอพอพอมาโตปุ๊บอะ
หนูเพิ่งมารู้ตอนโตว่าพี่หลายคนเคยจีบหนู

ในวันนั้นหนูเข้าใจว่าอ๋อเขาเอาขนมมาให้จริง

คือตอนเด็กก็ไม่คือเข้าใจว่าเขาเอาขนมมาให้ก็คือเขาเอาขนมมาให้
เขาเอาดอกไม้มาให้ก็เข้าใจว่าเขาเอาดอกไม้มาให้

เขามาเฉลย เขามาเฉลยให้ฟังว่าเนี่ย

คุณมีแฟนเป็นดารามาตลอด

แสดงว่าคนปัจจุบันแฟนคนปัจจุบันของคุณเท่านั้น

ค่ะค่ะใช่ค่ะ แต่เงียบกริบได้จริงๆเนาะ เงียบกริบ เขามีแฟนแล้วนะเธอ ก็คือ เขาเป็นแฟนกัน
ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยา นี่ ต้องบอกว่าไดเป็นคนหนึ่งที่ไม่ดูดวง

ยเลยหนูโดนดูดวงในหน้าที่ตลอด
คือส่วนมากโดยเฉพาะช่วงตรุษจีน

พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสม

ชายใดได้ลองมักต้องจิตมักจะคิดอยากลองซ้ำเป็นหนสอง

จะเสนอสนองทุกอย่างที่เธอต้องการ
คนมาจีบก็มีที่แบบรวย
เราจะพูดเสมอว่าคุณมาตัวต่อตัวกับเรานะ
แล้วเรามาแข่งกันว่า